คุณผู้ชมเราพาคุณผู้ชมไปแบบนี้เลยดีกว่า
เที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
อยากไปไหนเดี๋ยวข่าวเที่ยงจัดให้นะครับคุณผู้ชมฮะ
ไปดูทั้งสีสันประเพณีวัฒนธรรม
รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวต่างด้วย
ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวชวนคุณผู้ชม

ท้าตีท้าต่อยเหรอ งั้นถ้าไม่ชกกับผม อ๋อไม่เอา
ไปชกกับคนเหล่านี้หน่อยให้คุณผู้ชมไปดูกันนะฮะ ค่ะ

โอ้โหได้ทุกรุ่นทุกวัยทุกคู่เลย

สนุกมากนะฮะมวยทะเลของอบตแก่ใหญ่เกมส์ครั้งที่ยี่สิบสามคุณ
เขาจัดเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะที่ตำบลแก่ใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
นี่คุณป้าท่านนี้เนี่ยโอ้คุณพี่คนนี้คุณลุงนะ
คุณลุงท่านนี้ก็เต็มที่เหมือนกันฮะนี่ส่วนคุณพี่ท่านนี้นะ
นักภาคเขาบอกไม่รู้จะภาคว่าคุณไหว้มวยท่าอะไรเลย
เพราะมันไม่อยู่ในตำรากันหมดเลยหลังจากนั้นแต่ละคู่นะเอาล่ะได้เวลาก็ขึ้นชกแล้ว
ไปนั่งคล่อมท่อแบบนี้แต่หลายคนลีลาอย่างเดียวคุณ ค่ะ
กว่าจะเขยิบกันได้ดูคู่นี้ก่อนกว่าจะเขยิบกันได้นะ
มัวแต่รำแล้วค่อยเขยิบทีละคืบทีละคืบกว่าจะถึงกันนะคุณนะ
และเดี๋ยวดูคู่นี้ก่อนสุดท้ายเมื่อไปถึงกันแล้ว
ยังไม่ทันจะชกกันเลย หรือไม่ก็เอาสาวหมัดไปได้แค่หมัดสองหมัดทำไมอะคะ

ตามกันลุ้นไปตามกันตกทั้งคู่

ท่าอะไรก็พากไม่ถูกเหมือนกัน
อีแออีแออะไรแบบนี้นะฮะ
ถือว่าเป็นงานประเพณีสนุกสนาน
และที่สำคัญคุณได้ความรักความสามัคคีของคนในชุมชน
นี่รุ่นเล็กรุ่นใหญ่วัยรุ่นก็มีด้วยกันทั้งนั้นเลยนะครับ
ใครอยากจะไปดูประเพณีดีแบบนี้
ไปที่อบตแก่ใหญ่ที่จังหวัดสุรินทร์ได้เลยนะฮะ

ใช่นะอย่างที่บอกรำอยู่นาน
ยังไม่ทันโดนกันเลยนะฮะ
ไปกันที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์กันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ต้องบอกว่าแม้ว่าจะเป็นเส้นทางที่หลายคนชอบ

แต่ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติออกมาประกาศแล้วนะ
ว่าจะมีการปิดเส้นทางสำคัญก็คือกิวแม่ปานห้าเดือนค่ะ
แต่เราหลอกล่อคุณผู้ชมไว้แบบนี้ก่อน
เพราะว่าเมื่อวานเจ้าหน้าที่พาทีมข่าวไปดูความอุดมสมบูรณ์นะ
บอกว่าทีมข่าวถ่ายภาพเอาไว้นะให้คุณผู้ชมได้เห็นความสวยงามและ
เราเจอกันช่วงหน้าหนาวเราเจอกันคุณเคยไปไหม ผมชอบมากกิ่วแม่ปานเนี่ยคือมันต้องเดินลัดเลาะไปเข้าป่าก่อนเจอน้ำตกแบบนี้เจอต้นไม้ที่สวยงามแล้วทะลุไปไหนรู้ไหมคุณ โอ้ดิฉันไม่เคยไปเคยได้แต่ดู

ทุ่งย่าซึ่งเป็นเนินเขาสูงแล้วก็ริมหน้าผา
แล้วก็เจอดอกกุหลาบพันปีอะไรแบบนี้คุณ

ใช่บรรยากาศสวยงามจริงหลายคนชอบไปนะคะ
แล้วก็ไปถ่ายรูปถ่ายภาพกันมาเป็นที่ละลึก
นี่ไงเขาถ่ายภาพโอ้โหมันสวยจริงทะเลหมอกเลยนะคะ
เพราะว่าถ้าทะลุป่าออกไปก็จะเป็นทุ่งย่าแล้วคุณ

โอ้โหสวยมากบรรยากาศมันคือหลากหลาย

แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเขามีการประกาศปิดเส้นทาง
คุณผู้ชมใจเย็นนะอดทนรอจะได้ไปถ่ายรูปห้าเดือนเท่านั้นเองนะคะ
เขาจะประกาศปิดก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะคะ
เพราะว่าอะไรอยากจะให้ธรรมชาติเขาได้พักได้ฟื้นได้ฟูในช่วงนี้
เราเจอกันที่นี่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะ หลังจากที่เขาเปิดวันแรกเดี๋ยวไปเจอกันเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะพาคุณผู้ชมไปไหว้ขอพรกันหน่อยวันนี้วันอะไรฮะ
วันนี้วันที่หนึ่ง หนึ่งมิถุนายนตัวเลขต้องมาดังนั้นไปท้าวเวสสุวรรณก่อนวันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายน
ที่แห่งนี้นะคุณนะมีรูปปั้นพระพุทธรูปเยอะแยะมากมายหลากหลาย
ทั้งพระพุทธรูปทั้งพญานาคองค์ใหญ่และที่สำคัญคือท้าเวสวรรณฮะ
อยู่ที่วัดป่าภูจันหอมที่บ้านโนนม่วงหวานตะบนคำเลาะอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานีครับ
เป็นท้าเวสวันรุ่นทรัพย์มั่งคั่งเจริญรุ่งเรือง
นี่ความสูงสามเมตรแต่คุณดูนะถือว่าเป็นรูปปั้นที่สวยมาก
และน่าเกรงขามมากนะฮะชาวบ้านเขามาที่นี่กันจำนวนมากเลย
มีการจุดประทัดห้าพันนัดถวายแก่ท้าเวสวัน
แล้วทีนี้ก็ได้เลขได้โชคได้ลาบมานะครับ
นี่คุณที่หนึ่งแล้วนะนี่พาไปที่อุดรธานี
ไปต่อกันที่วัดหนองรีที่จังหวัดตราดนะฮะ
ชาวบ้านก็ไปไหว้ท้าเวสวันที่นี่เหมือนกันนะครับ
ทางวัดได้ให้ช่างปั้นท้าเวสวันหกหน้าสี่ก่อน

และอีกสององค์เป็นเท้าเทพสุวรรณห้าหน้าสี่กร

ทีนี้ฮะก็มีคุณป้ามีคุณลุงคุณตาคุณยาย
มาขอเลขกันเยอะเลยฟังเสียงขอพรจากคุณป้ากันหน่อย
หนีไม่พ้นงวดนี้แหละนะฮะ
โอ้โหเนี่ยคุณป้าขอให้ถูกรางวัลใหญ่เถอะจ้า

ธุคุณป้าผมขอด้วย

ไปเที่ยวแล้วไหว้พระแล้วก็พาไป
นี่ไปกินกันบ้างให้ฟินกันหน่อยนะฮะ
บะหมี่มาเป็นถาดคุณผู้ชมฮะ
ไม่ได้มาแค่เป็นถ้วยนะต้องไปร้านนี้เลย
ถาดใหญ่แบบนี้กินกันให้จุใจ
ถ้าท่านกินไหวกินคนเดียวก็กินไป
แต่ถ้าท่านกินไม่ไหวพาเพื่อนไปกินกันหลายคน

นี่ผมไปเจอเฮียท่านนี้นะฮะ
เฮียกำลังลวกบะหมี่แล้วก็เฮียเนี่ย
กำลังโอ้โหทั้งใส่ลูกชิ้นหมูหวาน

ไม่ใช่เกี้ยวหมีเกี้ยวหมู
มีทั้งหมี่หยกมีทั้งหมี่เหลืองเนี่ย
ถูกจัดอยู่ในถาดแบบนี้

แต่อัดแน่นไปด้วยเครื่องเคียง

เจ๊พาเล็กหมี่เกี้ยว
ที่นี่ขายมา สามสิบ ปีแล้ว

ก็ไม่ยากอะไรคุณใส่ใจเข้าไป

ต้องคัดสรรวัตถุดิบนะ

นวดนานบะหมี่ยิ่งอร่อย

กินกันแบบสนุกสนานนะครับ
ใครที่มีโอกาสผ่านไปผ่านมาที่อำเภอโพธาราม
จังหวัดราชบุรีนะร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลย
โมงถึงบ่ายสามตอนนี้ก็เปิดอยู่นะฮะ
หรือใครอยากจะสั่งไว้ก่อนหรือว่าจัดงานเลี้ยง

หรือว่าใครบอกว่าไม่หมดเพราะกินเป็นถาดไม่ไหวก็

เป็นชามได้เขาก็มี สั่งเป็นชามเป็นถ้วยได้นะฮะ
ส่วนใครที่ไปมาแล้วก็อยากจะมาฝากคุณขวัญแล้วก็ผมบุ๊กเนี่ยก็ได้นะ
ขอตอนนี้เลยละกันค่ะดิฉันก็ไม่ไหวแล้วล่ะ

ก็เลยพาคุณผู้ชมไปกินฟินเที่ยวแบบนี้นะครับ ยัง